แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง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

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

เห็นเราสามคนแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกัน

ใช่ใช่เธอรู้จริงต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อยไม่พอนะ

ความแซ่บยังติดลิ้นอยู่เลย โอ้ยตายลูกยังติดใจอยู่ใช่ไหม
นี่มันฟินมากเลยเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเชฟก้าวเนี่ยมาแล้วใช่ไหม
มันติดใจอะเพราะว่าเชฟก้าวเนี่ยโอ๊ยอาหารไทยแบบว่าเครื่องแกงมันหอมอยากกินอีกอะใช่ใช่ใช่
เต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แม่ก็เชิญเชฟก้าวเนี่ยอยู่กับเราก็มาทำอาหารไทยเครื่องแกงหอมๆอีก
มาพบกับเขากันนะคะใน ช่วง เชฟ กระทะหล่ อ ใน ช่วง เชฟ กระทะ หล่อ เชฟกระทะหล่อ เชฟเก้าฐานชนยาวิละ เชฟหน้าใหม่แห่งวงการอาหารไทย ที่มาพร้อม

ต้อนรับการกลับมาของเชฟก้าว

ที่มาทีไรก็พกเมนูไทยๆเครื่องแกงหอมๆมาตลอด
และวันนี้เชฟหนุ่มหล่อคนนี้จะมาทำเมนูอะไรเอาใจทีมแม่บ้านของเรา

ขอต้อนรับเชฟก้าวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ไหมคุณแม่นำมาแล้วนะคุณแม่ไปตามเชฟก้าวมาอีกครั้งหนึ่ง

ลูกสาวทั้งสองชอบกินมาก
ชอบกินแกงแบบไทยมีเครื่องแกงหอม

ไม่เคยต้องมานั่งโขลกพริกแกงเองอะ

ออกกำลังครั้งที่แล้วเนี่ยลูกเขาโขลกข้างขวาไว้เขาจะมาโขลกข้างซ้าย

แล้ววันนี้ล่ะคะวันนี้จะเป็นเมนูอะไร
วันนี้ก็จะเป็นเมนูพะแนงกุ้งกำกามครับ

เมนูดีเครื่องแกงเด่นเดี๋ยวจะทำให้พี่เอทานบ้าง
ต้องบอกว่าผู้หญิงเราไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านมือใหม่มือเก่า
เราก็อยากจะทำอาหารเอาใจสามีหรือคนข้างกายของเรา

แนะนำเมนูง่ายที่มัดใจคุณผู้ชายหน่อยสิคะ

จะมีอยู่สามอย่างจะ มีไข่เจียว โอ้ยมีสามอย่างเหรออะไร
เจียวมันง่ายรส ใช่ง่ายมากแล้วรับประทานง่าย
ผู้ชายเป็นคนที่แบบต้องเวลาทำงานต้องรีบไง

ผัดกะเพราครับ ใช่แล้วแต่ คนชอบบางคนก็กะเพราหมู ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ กะเพราอะไรอะ
เพราะกะเพราไก่ ใช่ แล้วแต่ อ๋อเออง่ายๆดีเนาะผู้ชาย ถ้าหิวมานี่
ถูกต้องเลย ใช่ ด้วยไข่ดาวด้วย เพื่อให้อิ่มท้อง ใช่กะเพราไข่ดาวไหม ไข่ดาวไข่ดาว ค่ะ กะเพราไข่ดาว เมนูสุดท้ายล่ะอะไร ใช่
เป็นสเต็กเนื้อครับ โอ้ยเหรออุ้ยแล้วทำยากหรือเปล่าแล้วเป็นผู้ชายชอบอะ มัน สเต็กเนื้อ
ได้โปรตีนครับเวลาผู้ชายเล่นฟิตเน็ตเล่นกล้าม
อาจจะเป็นไก่ก็ได้เป็นเนื้อแต่เนื้อจะดี เนื้อจะดีครับเพิ่มพลังงานด้วยฮะ เออ

ได้สามเมนูแล้วที่มัดใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะคุณผู้ชมมันเหมาะมากเลยนะ
เหมาะทั้งเป็นแม่บ้านมือใหม่แล้วก็แม่บ้านมือโปรนะคะ ที่จะไปดูแลสามีนะคะเอา

เนอะผู้ชายเขาก็ไม่ได้แบบว่ากินเยอะแบบไม่ได้เรื่องเยอะเออกินง่ายอย่างนี้ก็เลิศมากๆ
แต่ว่าวันนี้เชฟจะต้องมาสอนเมนูให้กับเอ่อเราทั้งสามคนนั่นก็ คือ ค่ะ พะแนง กุ้งก้ามกราม ได้เลย ฮะ
ในช่วงหน้านะคะมาดูกันว่าเมนูนี้เนี่ยจะง่ายแค่ไหนอร่อยจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้า ห้ามพลาด ค่ะ